แชมป์ครั้งแรกสำคัญเสมอ

เพื่อเป็นที่หนึ่งของเอเชีย

สาม ปี ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด

ในวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้
แต่เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที
เป็นต้นไปสนับสนุนโดย